คงเกาะติดปฏิบัติการฟ้าสางกลาง
การจับกลุ่มตัวลุงพลตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
แวร์อยู่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้

อยู่กับเราหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณจะได้รู้ทุกความเคลื่อนไหวที่กกอกแบบสด
ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวอะไรเราตัดกลับไปทันทีเลยนะคะ
เรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
มันมีหลายประเด็นหลายแง่มุมนะคะ
ทั้งคนที่สูญเสียคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

ทั้งเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกกอก
มาดูของคนมุมของคนที่ถูกสูญเสียก่อนค่ะ
แม่ของน้องชมพู่เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
เป็นวันเกิดแม่น้องชมพู่คุณสาวิตรีวงศรีชา
เมื่อวานนี้แม่ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดที่วัดถ้ำภูผาแอกค่ะ
คุณแม่ก็ขอบอกว่าขอให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง

คุณพ่อคุณแม่ก็หลังจากวัดถ้ำภูผาแอกไปที่

เอาสิ่งที่น้องชอบเนี่ยทั้งนมทั้งขนมไปให้น้องนะคะ
แล้วแม่บอกว่าก็ลุ้นอยู่นะว่าพบตรเนี่ย
จะโชว์หมายจับจริงหรือเปล่านะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ปีนี้สี่สิบแล้วนะ

พิเศษกว่าทุกครั้งเลย
ก็คือคุณพ่ออนามัยเนี่ยสามีของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ไปซื้อเค้กมาร้องเพลงโวยพรวันเกิดด้วย

แม่บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีการมอบของขวัญวันเกิดให้
อยู่ด้วยกันมาสิบหกปีไม่เคยเลยนะที่จะให้แม่เป่าเค้กแบบนี้
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะนอกจากเค้กแล้วเดี๋ยวมีสิ่งอื่นด้วยนะ

ก่อนจะมอบเค้กให้มีอะไรจะบอกแม่ไหมครับผม
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงก็ให้คิดอะไรก็ให้สมหวัง
คุณแม่ล่ะอะเป่าเค้กก่อนดีกว่าเดี๋ยวอธิษฐานนะครับ ยังเลยพี่เตี๋ยบอก
จุดไฟจุดไฟไปไหน แล้วนะ สั่น อะไรอะ แหวนทำไมมันเล็กจังเอาใส่นิ้วไหนนี่ ได้ไหมอะ ได้ไหม ได้นะขอบคุณครับ ไม่ได้
มันเล็กไปนะมันเล็กไป ปีหน้าก็เอาที่พอดี อันนี้กี่

ผมว่าคุ้นจังต้องใช้คำว่าเฮ้ยเสียงมันด้วยนะ

ตอนมอบแหวนเป็นแหวนทองหนึ่งสลึง
พ่อบอกว่ารวบรวมเงินที่ทำมาหากินที่มีมาตลอดทั้งชีวิต
แหวนทองหนึ่งสลึงวงนี้ให้กับคุณแม่สาวิตรีนะคะ
พร้อมกับให้เคี้ยวด้วยเคี้ยวไม่แน่ใจว่ามีนัยยะอะไรนะฮะ
แต่คุณพ่อบอกว่าก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ไม่เคยมี

นี่ไงเคียวเกี่ยวข้าวหนึ่งเล่ม
ฉันคิดเองว่าเอาไว้เกี่ยวใจเอาไว้คล้องใจหรือเอาไว้ทำมาหากินหรือเปล่า

แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนอกจากอวยพรวันเกิดไปเสร็จสับและนักข่าวของเราค่ะพี่ติ
แกคิดอะไรแกโชว์ภาพพบตรให้แม่ดู
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
แล้วถามแม่ว่าถ้าเกิดว่าขอพรได้หนึ่งข้อกับคนคนนี้แม่จะขออะไร
แม่บอกว่าไงรู้ไหมคะแม่บอกว่าขอให้ท่านอยู่ในตำแหน่งไปนาน
อะเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้ครั้งหนึ่งค่ะ
แม่วันเกิดปีนี้ถ้าให้ขอพรกับผู้ชายคนนี้ข้อนึงไม่อยากจะขออะไรค่ะ
อยากให้ท่านเป็นผอบตรไปนานนาน
มีอะไรอยากจะฝากบอกท่านมากกว่านี้ไหมคะแม่
วันนี้ยังค่ะไม่อยากไม่อยากเรียกร้องอะไรอีกเลยค่ะ
แต่คิดว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราพึงได้มันก็จะได้มาเอง
ซึ่งก็คิดว่าปีนี้น่าจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์นอกจากเค้กก้อนนี้

นี่แหละค่ะ แม่บอกว่ารอนะคะแล้วก็อยากให้ผบตรคนนี้อยู่ในตำแหน่งไปนานๆ ฮะ
แต่อยากจะบอกแม่ว่าตำแหน่งมันอยู่กับเราไม่นาน

นี่เป็นตำนานของพบตรท่านนี้นะ
พล ตำรวจ เอกสุวัสด์แจ้งยอดสุดที่ปิดคดีนี้ได้สำเร็จค่ะ สุวัสดิ์ แจ้งยอดสุขครับ